ก็ยังคงเป็นเรื่องราวความรุนแรงในครอบครัว

คือเป็นเหตุการณ์ที่ฝ่ายสามีเนี่ยบุกเข้าไปทำร้าย
คือยิงแม่ยายกับภรรยาจนตาย
อยู่ในบ้านพักซึ่งเปิดเป็นร้านนวดนะครับ

แล้วก็เอาลูกเนี่ยวัยหกขวบ
ซึ่งเป็นลูกติดของภรรยาไปด้วย

คุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาต้องการจะไปเคลียร์ไปข่มขู่
เพราะว่าเขาถูกแม่ยายคนนี้กีดกันเรื่องราวความรักระหว่างเขากับเมีย
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า
แต่ถูกแม่ยายด่าก็เลยยิงแม่ยาย

เออแล้วเมียเนี่ยไปแย่งปืน
แล้วก็ปืนลั่นโดนเมียตายไปอีกคนหนึ่งนะฮะ
ตอนแรกคิดว่าจะเอาปืนจ่อหัวฆ่าตัวตาย
แต่ลูกเลี้ยงเนี่ยบอกว่า

ถ้าพ่อตายเนี่ยหนูจะอยู่กับใคร
ก็เลยตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายนะครับ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นแล้วคนก่อเหตุก็หนีไปกบดานในป่า
ตำรวจสพกบินบุรีคุมตัวนายทองเขียวชะอ้อนอายุห้าสิบเอ็ดปี
ตามไปจับกลุ่มได้ตามหมายสารของจังหวัดกบินบุรี
เพราะว่าไปก่อเหตุยิงนางสาวปิยะนัน
เจริญบุรณพันธ์อายุสี่สิบแปดปีและแม่ยาย
ก็คือนางวรีรัฐเจริญบุรณพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตในร้านคุณรัฐนวดแผนไทย
ตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
จับได้อยู่ที่เขาป่าไพรนกยูงอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
จับได้พร้อมปืนของกลางจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุ
ผลตำรวจตรีจรรย์จิตเจือจุนนะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
ก็เดินทางไปสอบประคำด้วยตัวเอง
นายทองสารภาพผมเป็นคนยิงคนตายจริง

ครั้งแรกไปถึงร้านเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฆ่า
แต่อย่างที่คุณบอกว่าแล้วเอาปืนไปทำไม
เขาตั้งใจพกปืนไปข่มขู่
มขู่แม่ยายที่ไปขัดขวางความรักของเขากับเมีย
แต่พอไปถึงเนี่ยกลับถูกแม่ยายด่า
ด่าพ่อด่าแม่ด่าบุพการีไม่หยุดเลย

มีปืนนะเนี่ยกลัวไหมแม่ยายก็ไม่ยอมหยุดด่า
ก็เลยเอาปืนยิงแม่ยายที่ศีรษะหนึ่งนัด

แล้วปืนก็ลั่นใส่ภรรยาเสียชีวิต
ตอนนั้นเครียดมากเอาปืนจ่อศีรษะจะยิงตัวตาย
แต่ลูกชายซึ่งเป็นลูกเลี้ยงวัยหกขวบเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงเด็กคนนี้ตั้งแต่เล็ก ลูกเนี่ยร้องขึ้นมาว่าป๊าอย่ายิงนะถ้าป๊าตายแล้วเนี่ยน้องจะอยู่กับใคร
เหมือนมีสติอะฮะยืนนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็อะมาหญิงปิดไฟปิดประตูออกจากร้านไปแต่เด็กเนี่ยวิ่งตามออกมา
ก็เลยพากันจูงมือกันไปขึ้นรถไปขับรถไปที่ชายนาฏ
ต้องการจะไปบ้านพี่สาวของเด็กซึ่งเป็นลูกของของเมียคนนี้แหละ
นะแต่ว่าหาทางเข้าไม่เจอก็เลยเอาเด็กเนี่ยทิ้งไว้ในรถ
แล้วตัวเองเนี่ยโทรให้ลูกชายเนี่ยมารับหลบหนีไปครับ ที่แรกที่แรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาฆ่านะฮะ
แค่จะมาขู่เฉยๆฮะแต่ทีนี้พอเดินเข้าไปแล้ว แม่แกด่าไม่ยอมหยุดเลยฮะด่ายันบุพการีด่า ด่ายันตระกูลผมเนี้ย ผมก็เลยผมยังไม่ได้ฟักปืนนะฮะผมฟักลูกปืน
นะครับ ผมเปิดเสื้อแล้วก็ฟักปืนแล้วก็ แม่แกก็รีบจะลุกหนีเนาะพอ
ปืนนะครับผมก็ยิงเลยพอยิงสิ้นสุดเสียงปืน
แฟนผมก็ลุกขึ้นจากโซฟามาแย่งปืนนะครับ
แย่งปืนมันลั่นไปนัดแรกรู้สึกจะเฉียวผมตรงนี้
แล้วก็แย่งกันต่ออีกแป๊บนึงปืนก็ลั่นขึ้นมาแล้วแฟนผมก็ล้มเลยครับ
นี่แหละครับก็คำให้การของผู้ต้องหานะครับ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวในทองไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ร้านนวดจุดเกิดเหตุไปถึงนะโอ้โหประชาชนรู้ข่าว
มุงดูพร้อมตะโกนด่าสาบแช่ง
ตำรวจต้องรีบนำตัวเข้าไปที่ร้านเพราะว่าเดี๋ยวกลัวถูกรุมประชาธรรม หลังสอบปากคำเสร็จนะฮะก็แจ้งข้อหาในทองฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพ
รากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดาบารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดนหลายข้อหานะครับสุดท้ายก็ต้องชดใช้กรรม
แต่เด็กหกขวบนั้นปลอดภัยแล้วนะไปอยู่กับบ้านของก็พ่อเขาแหละ

คือเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณไม่พกอาวุธไป
ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือปืนก็ตามใช่ครับ